มีคดีใหญ่อีกคดีหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นคดีในศาลชั้นดีกานะครับ
ของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรข่าวชื่อดัง
บางคนเรียกว่าวันนี้เป็นคดีสองส้มเลยคือพรรคอนาคตใหม่เนี่ยก็สีส้ม
พรรคสีส้ม ของคุณสรยุทธ์ไร่ส้ม คดีไร่ส้ม
นี่ครับสิบนาฬิกาฮะสิบโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
นี่เป็นภาพที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
อ่าซึ่งเป็นคดีที่นายสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับอ่า
ถูกฟ้องเอาไว้เกี่ยวกับการทุจริตค่าโฆษณาของช่องเก้าอสมท
ชั้นต้นกับชั้นอุทธรณ์ศาลพิพากษาจำคุกคุณสรยุทธ์สิบสามปี
นะครับมีนางสาวมณฑาธีรเดชเป็นพนักงานของบริษัทไร้ส้ม
ของคุณสรยุทธ์นะครับแล้วก็อีกคนนึง
แล้วก็อีกหนึ่งจำเลยก็เป็นบริษัทไร้ส้ม
นะครับ วันนี้นี่ฮะ
ตกลงสารดีกาอ่านคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับ
ครับ อ่าก็คืออ่าแก้โทษของศาลชั้นอุทธรณ์นะครับ
คุณสรยุทธ์เนี่ย จาก โทษจำคุกสิบสามปีสี่เดือนก็เป็นโทษจำคุกหกปียี่สิบสี่เดือนไม่รอลงอาญา
ส่วนจำเลยคนอื่นนะครับอีกสองคนนะฮะก็เป็น สิบสามปีสี่เดือนครับ นี่
คือสำหรับคุณสรยุทธ์ในฐานะอาชีพเดียวกันแวดวงด้วยกันเราก็เราก็ ให้กำลังใจ ที่ ครับ ครับ
คุณสรยุทธ์เนี่ยในหนังสือกรรมกรข่าวเขาเขียนไว้ว่าคนที่จับเขาออกทีวีคนแรกชื่อสุภาพคลี่ขจาย
ครับ โต๊ะหลักเนี่ยผมนั่งผมนั่งเป็นคนดำเนินรายการ คนนักข่าวที่มารายงานก็จะรายงานผมมา อืม
ผมก็เลยเอาใหม่บอกงี้ คุณสรยุทธ์หาโต๊ะเล็กๆให้คุณสรยุทธ์ตัวหนึ่งไว้มุมนั้น ครับ
แล้วเวลามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข่าวให้คุณสรยุทธ์เป็นคนรายงาน
เขาบอกเฮ้ยพี่ผมไม่เคยออกทีวีนะไม่ผมก็เอาเถอะนะ นั่นเป็นการออกทีวีครั้งแรก
ฉะนั้นก็ก็ยังภาคภูมิใจแทนในความเก่งเขาอยู่ก็เคยทำงานร่วมกันก็ก็ เห็นใจเขา ครับ
คุณสรยุทธ์ก็เพิ่งห้าสิบกว่านะฮะด้วยเวลาของโทษจำคุกหกปียี่สิบสี่เดือนก็แปดปีนั่นแหละ
ผมเชื่อว่าคุณสรยุทธ์ก็น่าจะ เข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยด้วยความเป็นคุณสรยุทธ์
ก็คงจะได้ทำตามกฎตามระเบียบทำคุณงามความดีก็คงจะมีการลดโทษอะไรพวกนี้นะอาจจะไม่นานเกินไปนัก
แต่ว่าต้นเหตุของการกระทำความผิดเริ่มต้นที่พนักงานอสมท
ฉะนั้นจึงมีคนถามว่าทำไมคุณสรยุทธ์โดนเบากว่าเจ้าหน้าที่อสมท
จริงเงินก็ได้คืนแล้วนะถ้าว่ากันโดยความเป็นธรรม
เจ้าหน้าที่ พนักงาน อสมท คุณพิชชาภา เอี่ยมสะอาดนะฮะ แต่ความผิดสำเร็จครับ
แต่ว่ารายละเอียดของคดีนะครับของคำพิพากษานะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังจากทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

รายงานมาจากสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ

นาทีกับการอ่านคำพิพากษาของสารดีกาดูจะเป็นช่วงระยะเวลา
ค่อนข้างจะยาวนานของนายสรยุทธ์กับพวกอีกสามคน
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีที่มีการเบียดบังเวลาโฆษณาของอสมทนะคะ
ล่าสุดนั้นศาลก็ได้พิพากษาแก้โดยให้จำคุกนายสรยุทธ์เป็นเวลาหกปียี่สิบสี่เดือน
รวมไปถึงอีกจำเลยอีกสามคนด้วยขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เตรียมที่จะคุมตัวนายสรยุทธ์ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่นายสรยุทธสุทัศนจินดาเดินทางมาที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นนะคะนายสรยุทธสุทัศนจินดากับพวกรวมสามคน
ก็เดินทางมาถึงที่สารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางด้วยเวลาแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็เดินเข้าไปในบริเวณศาลในทันทีมีสีหน้าที่เรียบเฉย
แล้วก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
จากนั้นก็มีผู้ประกาศข่าวแล้วก็เพื่อนร่วมงานของนายสรยุทธ์
รวมไปถึง นายพาศิษย์อภิญญาวาสและไก่
หรือว่าไก่พาศิษย์ผู้ประกาศข่าวก็เดินทางมาให้กำลังใจด้วยนะคะ
รวมไปถึงนายประวิทย์มาลีนนท์ผู้บริหารช่องสาม
แดงธัญญาโสพลผู้จัดละครช่องสาม
ก็เดินทางมาให้กำลังใจนายสรยุทธ์ด้วยเช่นเดียวกัน
เมื่อถึงเวลาสารก็มีการเรียกจำเลยทั้งสามคนนะคะ
พบว่าจำเลยทั้งสามคนซึ่งได้รับการประกันตัวระหว่างการต่อสู้คดี
ก็เดินทางมาที่ศาลซึ่งศาลได้ตรวจสำนวนประชุมแล้วก็เห็นว่า
จำเลยดีกาฟังขึ้นบางส่วนนะคะเนื่องจากว่าโจทย์นั้นไม่ได้มีการบรรยายฟ้องให้ชัดเจนในบางประเด็น
สารชั้นต้นและสารอุทธรพิพากษามานั้น
สารดีกาเห็นควรพิพากษาแก้ให้ลงโทษจำคุกนางพิชชาภาจำเลยที่หนึ่งรวมหกกระทง
กระทงละสามปีเป็นสิบแปดปีปรับบริษัทไร้ส้มจำเลยที่สอง
จำนวน หนึ่งแสนแปดพัน บาทและจำคุกนายสรยุทธ์และนางสาวมนทา
ธีระเดชเป็นเวลาสิบสองปีค่ะแต่ว่าเนื่องจากคำให้การเป็นประโยชน์นะคะ
จึงมีการลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกนางสาวพิชภาจำเลยที่หนึ่งเป็นเวลาสิบสองปี
ปรับบริษัทไร้ส้มจำเลยที่สองเป็นเวลาจำนวนเจ็ดหมื่นสองพันบาท
แล้วก็จำคุกนายสรยุทธ์และนางสาวมณฑาจำเลยที่สามและจำเลยที่สี่คนละหกปี
ยี่สิบสี่ เดือนฐานเป็นผู้สนับสนุนให้จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดค่ะ
ส่วนที่จำเลยดีกาว่าไม่เคยมีการกระทำความผิดมาก่อนและนายสรยุทธ์จำเลยที่สาม
เคยทำคุณงามความดีขอให้ลงโทษสถานเบาหรือว่ารอการลงโทษนั้น
เห็นว่านายสรยุทธ์นั้นเป็นสื่อมวลชนอาวุโสเป็นที่นับหน้าถือตาของบุคคลทั่วไป
แต่กลับอาศัยโอกาสช่องว่างทางกฎหมายเอื้อประโยชน์แก่ตนกระทำความผิดเสียเองนะคะ
ไม่เพียงพอให้รับฟังเพื่อที่จะลงโทษสถานเบาหรือว่ารอลงอาญาได้
ขณะที่บรรยากาศในห้องพิจารณาทันทีที่สารอ่านคำพิพากษากว่า สี่สิบห้า นาทีแล้วเสร็จ
เพื่อนร่วมงานก็เข้าไปกอดแล้วก็ให้กำลังใจนายสรยุทธ์ด้วยนะคะ
ไปนิดนึงค่ะสำหรับคดีนี้นะคะ
มีการยื่นฟ้องโดยพนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษนะคะ
ที่ มีการ ยื่นฟ้องนายสรยุทธสุทัศนจินดากรรมการ
ผู้จัดการบริษัทไร้ส้มและอดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดังเป็นจำเลยที่สาม
ร่วมกับนางพิชาภาบุญโตนะคะอดีตผู้จัดทำคิวโฆษณาของบริษัทอสมทจำเลยที่หนึ่ง
แล้วก็บริษัทไร้ส้มเป็นจำเลยที่สองและนางสาวมณฑาธิรเดชนั้น
เป็นพนักงานของบริษัทไร้ส้มเป็นจำเลยที่สี่มีการฟ้องกันในฐานของความผิดที่เป็น
เจ้าพนักงานนะคะเรียกรับทรัพย์สินเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่องค์กรเป็นพนักงานปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและสนับสนุนพนักงานกระทำความผิดดังกล่าวตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือว่าหน่วยงานของรัฐคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปีสี่แปดต่อเนื่องจนถึงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะนางสาวพิชชาภาซึ่งเป็นพนักงานจัดทำ

ต่อสู้คดีซึ่งคดีนี้ศาลอุทธรณ์เองก็มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกนางพิชาภา
การพิพากษาแก้แล้วนะคะในส่วนของนายสรยุทธสุทัศนจินดานั้นก็ให้จำคุกยี่สิบสี่ปีก็ให้จำคุกหกปียี่สิบสี่เดือนนะคะในส่วนของจำเลยที่หนึ่งให้จำคุกเป็นเวลาสิบสองปีค่ะ
หลังจากที่มีการอ่านคำพิพากษาแล้วนะคะทางด้านของ ทางด้านของเพื่อนร่วมงาน
ทางด้านของผู้ใกล้ชิดของนายสรยุทธ์นะคะต่างก็มีการให้กำลังใจนายสรยุทธ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้ประกาศข่าวที่ร่วมประกาศข่าวกับนายสรยุทธ์ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่านายสรยุทธ์นั้นมีความรักในอาชีพงานข่าวแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมากกับคำพิพากษาออกมาแล้วก็มีความเคารพค่ะ
ขณะเดียวกันสื่อมวลชนทั้งหมดก็อยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหวเพราะว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นั้นอยู่ระหว่างการเตรียมที่จะคุมตัวนายสรยุทธ์กับพวกไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ ขอบคุณครับคุณวิมลวรรณครับ ก็ บทสรุป คดีนี้ ครับ ครับ ครับเรือ เรือนจำพิเศษจะอยู่ที่งาม วงวานอยู่ติดกับเรือนจำกลาง
เรือนจำพิเศษเนี่ยสำหรับโทษคนที่ไม่สูง โทษไม่มาก แต่จะมีแบ่งกันเลยไปนิดนึงทางนี้ก็เป็นเรือนจำกลางของเปรม ทางนี้เป็นเรือนจำพิเศษ อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นคนที่คนที่เข้าไปใหม่ส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่าถ้าโทษไม่สูงจะไปอยู่เรือนจำพิเศษอยู่ข้างๆกัน ครับ
ก็สิบสี่ปีนะฮะสำหรับคดีนี้ของคุณสรยุทธ์นะครับตอนนี้ก็ได้บทสรุปแล้วนะครับหกปียี่สิบสี่เดือนนะครับตอนนี้สำหรับโทษที่ศาลฎีกาท่านได้พิพากษามา นะครับ ครับ ครับ